ดูวอเล็กบอลหญิงในรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีกันบ้างนะครับ

เกมนี้คือเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับ

ใครชนะก็เข้าไปยืนรอก่อนในรอบแปดทีม
ต่อเพื่อลุ้นกลับมาให้ได้ในรอบแปดทีมนะครับ
วันนี้สูสีจริงแล้วก็สนุกมาก

จากนั้นเซตสองเกมไทยดีขึ้น

เซตที่สามเนี่ยถือว่าเป็นเซตที่สำคัญเลยนะครับ
เราเกือบจะมาดีแล้วแต่สุดท้ายไต้หวันเขาเหนียวจริง

ที่สี่ต้องยอมรับหัวใจของนักสู้

หัวใจเด็ดเดี่ยวครับแล้วก็แข็งแกร่ง

ต่อยี่สิบมีอยู่ช่วงหนึ่งแกว่งไปเหมือนกัน

แล้วก็เซตที่ห้าครับต้องตัดสินกัน

พลิกไปพลิกมาต้องสู้กันจนถึงดิวส์ครับ

ต่อสองเซตก็ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ
ไปรอพบผู้ชนะระหว่างไต้หวันหรือไม่ก็นิวซีแลนด์ครับ
แข่งขันวันที่๒๔พฤษภาคมนี้เวลา๑๙นาฬิกานะ
สำหรับในรอบแปดทีมนะครับ
ส่วนวันพรุ่งนี้จะเป็นการแข่งขันในรอบเพลย์ออฟก่อน